เริ่มหมดกำลังใจในการที่จะทำงานนะครับ

เห็นท่านเขา ให้สัมภาษณ์

ศักดิ์ศรีของอาสากู้ภัยบ้างครับ
มีแต่เครือข่าไปหมดเลยไอ้อะไรไม่รู้ไอ้ตุ้มเหล็กๆนะนะน้ำมันเคลือบหมดเลยเต็มหมดเลยพื้นพื้น แน่นอนดีผมได้ถ่ายรูปไว้มายืนยัน
มันมีกล่องมีตู้อะไรที่เราอาจจะไม่ได้ อ่ามันมีกล่องมี
ผมไม่มาคนให้ร้ายใครหรอกไม่มีประโยชน์
การขายพวกอุปกรณ์ครับตอนแรกก็มีแนวแนวคิดว่าเริ่ม ท้อครับ
เริ่มหมดกำลังใจในการที่จะทำงานนะครับพอดี อ่าเห็นท่านเขา ให้สัมภาษณ์
ก็เลยต้องออกมาปกป้อง ศักดิ์ศรีของอาสากู้ภัยบ้างครับ
เพราะว่า เราใช้ของดีๆทำแผลแน่แผลเจ็บแน่นอนครับ

ไม่เอาของที่มันหมดอายุหรือว่า ดำอะไรมาใช้กับคนแน่นอนนะฮะ

ยืนยันได้ว่าอุปกรณ์ของเรานี่ได้มาตรฐานแน่นอน
แน่นอนครับ เพราะว่าบางตัวเราก็ได้มาจากโรงพยาบาลครับ
ซึ่งโรงพยาบาลเขาก็ฆ่าเชื้ออะไรปกติอยู่แล้ว
และในส่วนของ ผู้ที่เข้ามา ดูแลช่วยเหลือเนี่ย

ใช่ครับ ก็จะมีหลักสูตรตั้งแต่
ซึ่งเป็นกู้ชีพที่ใส่ชุดขาวๆของมูลนิธิครับ

ก่อนเข้ามาทำงานต้องได้รับการอบรมการปฐมพยาบาลเบื้องต้นทุกคนครับ
เราได้มีทักษะในการช่วยเหลือต่างๆด้วย
โปรดติดตามตอนต่อไป